สวัสดีครับผม ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
นะครับ คุณผู้ชมครับเอ่อก็ต้องขอแสดงอ่าต้องขอแสดงความห่วงใยนะครับ วันนี้วันแรกก็มั่วกันใหญ่เลยนะ
กับทางพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ทางภาคใต้สี่จังหวัดนะครับ
ที่กำลังจะผจญกับพายุโซนร้อนปลาบึกนะครับคุณผู้ชมครับ
คืออย่างนี้ฮะตอนนี้มีข่าวมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าสี่จังหวัดนะครับ
ที่เรียกว่าจะต้องเผชิญกับพายุปลาบึกนะครับก็จะมีประจวบมีสุราชมีชุมพรมีนครศรีธรรมราชนะครับ
สี่จังหวัดนี้เป็นสี่จังหวัดหลักๆเลยนะครับที่จะต้องพบ
เพราะว่าพายุปลาบึกครั้งนี้เห็นบอกว่าจะมีความเร็วของลมเนี่ยนะฮะ
คือเท่ากับ พายุแฮเรียสนะครับซึ่งเคยเกิดขึ้นที่แหลมตะลุมพุก
แล้วก็จุดนี้จะเข้าที่แหลมตะลุมพุกซะด้วย นะฮะ
คือก็ไม่รู้จะต้องยังไงกันแล้วตอนนี้นะฮะ
สุดท้ายตอนนี้รู้สึกว่าทางการได้มีการอบพยพแล้วด้วยนะครับ
เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมลองดูนะครับว่าจะมาเห็นไหมครับ
แล้วก็พาดผ่านไปนะฮะแล้วก็จะไปออกตรงตะกัวป่านะฮะ
แล้วก็ออกอันดามันไป ใช่ครับ แต่ก่อนจะผ่านนะสิ
ทุกภาคส่วนนะครับพร้อมรับมือพายุโซนร้อนปลาบึกนะครับ
เริ่มแผลงฤทธิ์วันที่ สามถึงห้า มกราคมทวีความรุนแรง

คาดความเร็วลมนะครับสูงถึง เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เทียบเท่าพายุแฮเรียสนะครับที่เคยซัดถล่มแหลมตะลุมพุกเมื่อปี สองพันห้าร้อย
โดยสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรนะครับ

ได้มีการแจ้งสถานการณ์ล่าสุดนะครับของพายุปลาบึกบอกว่า
ขณะนี้ยังเป็นพายุโซนร้อนที่มีความเร็วลมอยู่ประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่คาดว่าเมื่อพายุหันหน้าเข้าสู่อ่าวไทย
ความเร็วของลมนั้นจะเพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง

จากเดิมสูง สองถึงสี่ เมตรเป็น สามถึงห้า เมตร
ทั้งนี้กรณีของพายุโซนร้อนปลาบึกนะครับ

แล้วก็เฝ้าระวังสูงสุดสี่พื้นที่
นั่นก็คือประจวบชุมพรสุราธานีและนครศรีธรรมราช
สำหรับวันนี้นะครับวันที่สามมกรา
พายุปลาบึกนะครับจะส่งผลให้เกิดฝนตกหนัก
ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และสงขลา
ส่วนวันที่สี่มกรานะครับจะมีฝนตกหนักมาก
จังหวัดนครศรีธรรมราชสุราธานีและชุมพร

จังหวัดสุราธานีชุมพรและประจวบคิริขัน
และวันที่หกมกรานะครับจะเคลื่อนตัวมาตกหนักมาก
ที่จังหวัดประจวบคิริขันและอาจเลยไปถึงจังหวัดเพชรบุรีด้วย

รองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ

ในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากพายุปลาบึก

ที่อยู่ในความดูแลของกรมชนประธานนะครับ

ได้แก่เขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
เขื่อนปลานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขัน
และเขื่อนที่อยู่ในความดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ
แก่เขื่อนรัชประพาจังหวัดสุราธานี

ทางสธนชนะครับได้สั่งการให้พิจารณาเร่งการระบายน้ำ
เพื่อรองรับปริมาณน้ำฝนที่จะตกลงมาเพิ่มเติมนะครับ
รวมถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นด้วย

สำหรับการรับมือพายุปลาบึกในพื้นที่นั้น

ทางนายจำเรินทิพยพงธาดา
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช

กำชับอำเภอที่มีพื้นที่ที่ติดกับทะเลอ่าวไทย
ให้เฝ้าระวังคลื่นสูง สามถึงห้า เมตร
เรือประมงนะครับห้ามออกจากฝั่งตั้งแต่วันที่สามถึงหกมกรา
ส่วนอำเภอโซนภูเขานะครับ
ให้เฝ้าระวังฝนตกสะสมเสี่ยงที่จะเกิดหินแล้วก็โคลนนั้นถล่ม เอา
ก็เรียกว่าให้รีบอพยพชาวบ้านให้ไปอยู่ในที่ปลอดภัย
รวมทั้งเตรียมพร้อมศูนย์อพยพชั่วคราวนะครับ
เพื่อรองรับผู้ประสบภัยกันต่อไป
ล่าสุดครับเมื่อประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่งที่ผ่านมาครับ
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกมนตรีนะครับ
และคณะและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ได้มีการประชุม video conference นะครับ
เป็นการด่วนจากตึกไทยคู่ฟ้า
ไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดที่เกี่ยวข้อง

ในการติดตามสถานการณ์พายุโซนร้อนปลาบึก

ว่าให้เตรียมการเนื่องจากสถานการณ์แต่ละพื้นที่นั้น

พายุที่จะเข้ามาสู่ไทยเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ต้องไปผ่านทาง เวียดนามซะก่อน
คือเวียดนามเขาจะบังเขาจะบังเราไว้แล้วพอผ่านเวียดนามแล้วมาถึงเรา
มันก็จะซับซับลมซับน้ำไปแล้วแต่อันนี้ไม่ใช่
สังเกตไหมครับว่าเขาเลี้ยวกันมาแบบนี้เลย
คือเขาอ้อมมาเลยอ้อมเป็นแหลมยวนอ้อมมาอย่างนี้เลยนะฮะ
มีกระทบแหลนยนต์อยู่นิดนึงแล้วก็จะมาเข้าเนี่ยแหละฮะ
จะเข้ามาตรงนครศรีนครนครศรีธรรมราชก่อนนะฮะเข้านครศรีธรรมราชเสร็จปุ๊บเขาจะเคลื่อนตัวสูงขึ้นนะครับ
มาที่สุราชไปชุมพรแล้วก็ไปตัดออก

ป่าก็จะเฉียวภูเก็ตนะคุณ อ่า

นี่แหละครับก็ได้รับฝนหมดแถวนั้นนะครับ
เขาบอกว่าพายุโซนร้อนปลาบึกเนี่ยได้เปลี่ยนทิศทางมาขึ้นฝั่งที่อำเภอท่าสารา

ในวันพรุ่งนี้ซึ่งใกล้แหลมตะลุมพุกที่บอกว่าเคยเกิดพายุเฮนเรียตใช่ไหมฮะ
ตอนนี้นะคะระยะเนี่ยก็คือเป็นระยะประชิดเลย
คือจะเฉียวใกล้ที่เดิมซึ่งเคยเกิดพายุรุนแรงนะฮะอุทธกภัยรุนแรงด้วยเนี่ย
ความเร็วลมก็คือ แปดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้เยอะมาก
อย่างไรก็ตามทิศทางของพายุพายุลูกนี้นะครับเปลี่ยนมาถึงสามครั้ง
เมื่อช่วงเช้านะฮะอุตุญี่ปุ่นก็บอกว่าจะอ่อนกำลังลงนะ

ตอนแรกเลยเนี่ยบอกว่าจะปะทะที่เกาะสมุยเป็นอย่างแรกเลย
แต่อย่างไรก็ตามทิศทางของพายุโซนร้อนลูกนี้นะคะ
คาดว่ายังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยค่ะ

ขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะคะ

เมื่อกี้น้องที่อยู่ชุมพรคนหนึ่งส่งเข้ามาบอกว่าอยู่ชุมพร
บอกกลัวมากไม่ต้องกลัวนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยเรารู้เราป้องกันเราเตรียมตัวนะครับ
ก็ถ้าเกิดมีตรงจุดไหนที่พายุจะเข้าเราก็สามารถที่จะอบพยพตัวเอง

ตอนนี้เขาเปิดศูนย์ให้ทุกจังหวัด เปิดศูนย์ทุกจังหวัดนะครับ
ก็คือไม่ต้องกลัวนะฮะต้องสู้กันต่อไป
ผมเชื่อว่าพี่น้องชาวไทยทุกคนช่วยกันเต็มที่อยู่แล้วนะครับ

ก็ติดตามนะฮะก็น่าจะเป็นวันนี้ที่จะขึ้นที่คุณหนุ่มบอกนครแน่
ส่วนเมื่อคืนนี้ค่ะเวลาเที่ยงคืนครึ่งเนี่ยที่นู่นเลยจังหวัดชลบุรีนะคะ
ก็วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีคนพยายามจะกระโดดสะพาน
จึงแจ้งแล้วก็รับประสานให้กับตำรวจสพบังละมุงแล้วก็ตำรวจสพนปลือ
ซึ่งเป็นเขตติดต่อกันให้ร่วมเดินทางไปตรวจสอบ
สมุนาอายุสามสิบหกปีเป็นแม่ค้าผัดไทย
เธอบอกว่าได้ช่วยเหลือคนที่จะกระโดดตึกกระโดดสะพานลงมาก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วก็พยายามจะปลอบใจผู้ก่อเหตุ
ซึ่งเป็นผู้หญิงไทยอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีนี่แหละค่ะ
อาการคล้ายคนเมาพูดจาวกไป

ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่นานจึงได้ยอมให้ส่งตัวกลับที่พัก
พอสอบถามนางสาวสมุนาเนี่ยก็เล่าว่า
ตนเนี่ยขายผัดไทยเสร็จแล้วก็กำลังขับรถพ่วงที่ขายผัดไทยเนี่ยกลับที่พัก

เธอเดินวนไปวนมาบนราวสะพาน

จึงรีบดึงลงมาแล้วก็จากราวสะพานนั้นอย่างปลอดภัย

แต่เธอก็ไม่ยอมปริปากและพูดวกไปวนมาอย่างเดียวไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะ
กระทั่งตำรวจได้มาถึงแล้วก็เกลี้ยกล่อมอยู่นานจนกระทั่งสงบลง
ตำรวจก็นำตัวส่งที่พักอย่างปลอดภัย
สาเหตุก็คาดว่าน่าจะมีอาการมืนเมาแล้วก็เครียดอะไรบางอย่าง
โชคดีนะคะที่เจอคุณสำนาซึ่งไม่ได้ดูดาย
เธอก็ไปช่วยรอจนตำรวจมาเลยนี่นะฮะ
นี่คือเหตุเกิดที่จังหวัดชนบุรี
ถ้าไม่ได้แม่ค้าผัดไทยคนนี้ก็ไม่รู้ว่า

ผมขออนุญาตให้คุณผู้ชมได้ดูนี้สักนิดนึงแล้วกันนะครับ
อันนี้ก็เป็นแอปหนึ่งซึ่งแสดงให้เห็นถึงพายุปลาบึกนะครับ

ตอนนี้เนี่ยนะฮะเวลา สิบแปดนาฬิกาเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณทาง

เรียกว่าตรงนี้น่าจะเป็นแถวยาลา

แต่ถ้าเกิดเราลองเลื่อนมาดูนะครับว่าเป็นวันพรุ่งนี้นะครับประมาณ
คืนนี้เลยเที่ยงคืนเขาก็จะเลื่อนขึ้นมานะครับ
อยู่ใกล้ใกล้กับนครศรีธรรมราชแล้วแล้วก็วันพรุ่งนี้อะ
โมงนี่นะครับก็จะเข้ามาอยู่นี่แล้วฮะ
เห็นไหมฮะตรงนี้ก็คือนครศรีธรรมราช
ผมขยายให้ดูนิดนึง เนี่ยนะครับ
ก็เนี่ยแหละฮะจะเข้ามาเนี่ยนะฮะ

ระโนธนะครับก็คือ
เราก็จะดูได้ลองไปโหลดมาดูนะฮะ

คือไล่จากมาเลขึ้นมาเลยแต่ว่าเขาเป็นหางไงฮะแล้วก็ขึ้นมา

เลยสมุยขึ้นมาแล้วสิเอ้ยไม่ใช่นครศรีธรรมราชอยู่ใต้สมุยสุราษฎร์นครใช่ไหมคะ สุราษฎร์แล้วก็ นี่นะครับตอน สิบเอ็ดโมงก็จะ ที่จะเข้า พรุ่งนี้พรุ่งนี้ เนี่ยนะฮะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้กี่โมง
แต่เข้ามาตรงก็จะมีตรงตรังอ๋อนี่ไม่ใช่แล้ว
สุราชวันไหนอะ พรุ่งนี้เนี่ยถึงนครพี่

จนกระทั่งวันเสาร์เนี่ยจะเลยออกไปทาง

คือพรุ่งนี้ตอนประมาณหกโมงเนี่ยนะฮะรู้สึกจะขึ้นมาแล้วด้วย
จะขึ้นแถวเนี่ยละนครศรีธรรมราช
พรุ่งนี้หกโมงเช้าอะใช่ป่ะ
ถ้าหกโมงเช้านี่จะอยู่นี่ที่แอปนี้

แต่ก็ประมาณนั้นก็ยังไม่ผิดนะ
นี่ก็อยู่ตรงนี้อยู่แถวเนี่ยมาแถวพวกเนี้ย สงขลาหาดใหญ่ ประมาณนี้ จะขึ้นขึ้นม้วนขึ้นไปเรื่อย วันศุกร์ยังอยู่สงขลาอยู่ สงขลาอยู่ใช่ป่ะ อ๋อเดี๋ยวมันก็จะขึ้นไปนู่น ทางเหนือเป็นไงบ้าง ไปจนถึงวันที่ห้า
ประมาณนั้นนะทางเหนือนี่นะต่างกันมากเลยทีเดียว
ไม่เคยติดลบปีนี้ค่ะติดลบเลยนะคะ
ความหนาวนี่เรียกว่าน้ำแข็งนี่นะ
เป็นขาวโพลนไปเกาะตามกิ่งไม้ใบย่ากันเลยทีเดียว
ตอนหกโมงเช้านะฮะของวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ย
นายกฤษยามคงสตรีก็เป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติ
ดอยอินถนนเนี่ยนะคะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
ก็มาเปิดเผยว่าอุณหภูมินะฮะยอดดอยอินถนนเนี่ย
ติดลบเป็นครั้งแรกนะของปี สองพัน
โดยที่ยอดดอยเนี่ยมีเหมือยขาบขาวโพลนไปหมดเลย
นวนมากเลยทีเดียวนะสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะ
ส่วนจุดชมวิว กิ่วแม่ปานเนี่ยนะคะก็อยู่ที่ สาม องศาเซลเซียส
แล้วก็บริเวณที่เรียกว่าเป็นที่ทำการอุทยานแห่งชาติ
ดอยอินทนนท์แปดองศาเซลเซียสในขณะนี้ ค่ะ ว้าว
สำหรับนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปเยือน เนี่ย ดูเกล็ดสิ นั่นแหละดูเกล็ดสีสวยเนาะ อือ หือเหมย ขาบ เออ

ใช่ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปเยือนดอยอินทนนท์
แม้จะสิ้นสุดวันหยุดยาวในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันไปแล้วนะ
แต่ว่ายังมีนักท่องเที่ยวก็เดินทางไปท่องเที่ยวกันอย่างต่อเนื่องโดยสถิติ
เมื่อวานนี้เมื่อวันที่สองมกราคมมีคนขึ้นไปทั้งหมดกี่คนรู้ป่ะ
คนเยอะมากเลยทีเดียว
ฉันไปปากช่องมาเมื่อตอนวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่งขอบอกว่า
รู้ค่ะว่าประเทศไทยหนาวค่ะ
ประเทศไทยนี่หนาวมากเลยทีเดียว
ณหภูมิเปล่าว่าเท่าไหร่ สิบห้า สิบห้า
นี่เวลาอยู่เกาหลีนี่ก็เรียกว่าชำแล้วนะ

พอที่ปากช่องมันมีลมมันยิ่งทำให้เกิดความหนาวอะ
แบบว่าชนะเลิศมากอากาศ

ไลน์บอกว่าเพื่อนอยู่ปากพนังส่งรูปมาให้บอกท้องฟ้าน่ากลัวมาก

ใต้ ก็เป็นแบบใช่ใต้ก็คือแบบว่ามีพายุนะ ที่มันเกิดเป็นอย่างเงี้ยอ่า

เหนือก็หนาวซะถึงขนาดนั้น

ดิฉันไปนี่นะไปฟินแลนด์มา

หิมะตกจากจากลบหนึ่งกลายเป็นลบสี่ไปจนถึงลบเก้า
พอสามวันให้หลังไปปั๊บฝนตกกลายเป็นสี่องศา

แล้วน้ำแข็งที่มันแบบว่าแบบขาวโพลนเนี่ย

ช่วงต่อไปช่วงต่อไป ช่วงหน้าศาลเจ้าพ่อกาโม่

อะไรยังไม่จบอีก เดี๋ยวก่อนเขาอยู่ริมทางไม่ใช่เหรอ อยู่ริมทางแล้วก็ย้ายเข้าไป

พายุปลาบึกกันเมื่อกี้คุณผู้ชมครับซึ่ง
ก็ดูจากเว็บนะฮะแล้วก็แอปของทางวินดี้
เนี่ยปรากฏผมยังสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง
คือตอนเนี้ย เหมือนคำ คือตอน นี้เหมือนกับเว็บเนี่ยเขาคำนวณว่า เขาคำนวณว่าเขาคำนวณ ว่า
มันจะขึ้นที่หาดใหญ่อีกแล้ว
มันจะมันจะพุ่งตรงมาจากนครศรี
จะไม่ขึ้นขึ้นไปสูงกว่านั้นแต่จะรุนแรงแถวแถวฝั่งที่
ราธิวาสขึ้นหาดใหญ่ไปเข้าออกตรัง

ในอันดามันระหว่างภูเก็ตกับตรังอะ
ทะเลตรงนั้นเหมือนกับเป็นศูนย์กลางจะอยู่ตรงนั้น

เดี๋ยวฟังฟังจากทางการดีกว่าคุณผู้ชมครับ
ว่าจริงแล้วจะขึ้นตรงไหนอะไรยังไงกันแน่

เพราะตอนนี้ก็เปลี่ยนไปสามที่แล้วใช่ไหมคะ
ตั้งแต่ศรีชนท่าสารา
แล้วก็เป็นชุมพรก่อนเลยแรกเลยเนี่ย

ตอนนี้เป็นนครแล้ว

พี่น้องทางใต้ นะครับ

นะครับก็เดี๋ยวลองดูกันต่อไปนะครับ
ว่าทางการจะประกาศว่าไปขึ้นตรงไหนกันแน่นะฮะ

เธอเป็นเจ้าของวลีดังสะบัดต่อไม่รอแล้วเนี่ยนะคะ
เธอไลฟ์เฟซบุ๊คต่อว่าเจ้าหน้าที่วัดแห่งหนึ่ง
ซึ่งถูกเจ้าหน้าที่ห้ามเธอไม่ให้เอาหมาเข้าไปไหว้พระ

เป็นการไลฟ์เลยแล้วก็ใช้ถ้อยคำที่รุนแรงกันมาก
ไหม หมาไม่ได้น่ารังเกียจดีกว่ามนุษย์บางตัวอีก จะบอกให้ไปแล้วค่ะ ปีนี้

นี่เป็นเหตุการณ์ที่เธอโดนไล่ออกมาจากโบสถ์นะฮะ
ที่วัดพระธาตุที่ดอยพระธาตุเนี่ย

ผู้หญิงคนนึงนุ่งขาวห่มขาว

จึงได้มีการทำคลิปดังกล่าวแล้วก็ไลฟ์สดเลย
แต่ไม่ได้มีเจตนาลบหลู่สถานที่

เธอบอกว่าวัดวัดนี้นะคะ
มาทุกปีมากราบไหว้

ซึ่งตั้งใจจะผลัดกันดูแลหมา

แต่คนเยอะก็เลยถูกดันเข้าไป

เหมือนกับว่าเป็นหัวเหมือนเป็นหัวใจเลยนะคะหมาเนี่ย
แต่มาโดนรังเกียจต่อหน้าก็เลยแสดงออกไปแบบนี้

ที่อยากปกป้องลูกเท่านั้น

ซึ่งทางฝ่ายประชาสัมพันธ์วัดพระธาตุ

วัดมีกฎห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามา

คือที่พระธาตุเจดีผาซ่อนแก้ว

เพราะ เป็นที่ที่ประชาชนเนี่ยเคารพและ ประดิษฐานพระบรม สารีริกธาตุของ พระพุทธเจ้าอันนั้นมันเป็นไลฟ์สดของแม่ เองนะคะคือไลฟ์สดของ อีฉันเอง
ที่ประชาชนเข้าไปกราบไหว้บูชาเป็นจำนวนมาก
ซึ่งอาจจะเป็นการรบกวนผู้อื่นได้นะ
แล้วก็ หมา บางตัวมันก็รู้ที่รู้ทางแต่ บางตัวมันไม่รู้มันจะอือ จะฉี่ตรงไหน มันยังอยู่ ตรงหน้าประตู วัด ที่เมื่อวาน
ซึ่งต้องป้องกันไว้ก่อนไม่ให้เกิดความสกปรกในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์

ดังนั้นจึงออกกฎเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อน
และผู้ที่รักสุนัขทั้งหลายก็ควรเคารพกฎกติกาของสังคม

อันนี้เป็นคลิปอันหลังนะคะที่เธอมาขอโทษค่ะ
เธอบอกว่าเรามาที่นี่ทุกปีคนในตลาดก็เข้าใจ

คือผมได้คุยกับแกมาแล้วนะฮะ

ยอมรับว่าแกไปเที่ยวที่นี่จริง อ่า
แล้วก็ไปกันหลายคน
ในช่วงนั้นแกไลฟ์สดอยู่แกไลฟ์อยู่
แล้วก็แกไลฟ์อยู่แล้วก็ปรากฏว่า
ก็มีคนแต่งชุดสีขาวเนี่ยเดินผ่านมา
แล้วก็มามองหน้าแกกับหมาแล้วก็ยี้ใส่

จริงแล้วแกบอกว่าแกตั้งใจจะขึ้นไปไหว้จริง

แกบอกว่าแกรอคนเนี่ยมารับหมาแกอยู่ตรงนั้น

จะสลับกันดูหมาคือแกรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ให้เอาหมาขึ้นไป

ก็คนนี้ก็เดินมาแล้วก็เหมือนกับมายี้หมาแก
คนนี้ก็คือคนที่มาปฏิบัติธรรมที่

แต่งขาวแล้วเป็นแบบนี้อย่าแต่งดีกว่าแต่งแดงก็ได้ นี่ไง

เหลือคนเยอะแยะไปก็ไปเห็นแปลกไหนอะไรเขาว่าอย่างนั้น
ก็รู้ตัวว่าทำพูดอย่างนี้ เยอะไป

ก็ไม่ใช่ว่าจะดื้อดึงว่าทำถูกก็ยอมรับ

อาจจะพูด รุนแรง เออ แต่ไม่ได้ตั้งใจจะเอาหมาเข้าไปไม่ใช่เจตนา จะจะจะทำผิดกฎ
ไม่บอกเขาล่ะว่าบอกว่าไม่ได้จะเอาเข้าไปค่ะ

เป็นยังไง อันนี้

มันมีเหตุมีผล เธอก็บอกว่าอะ
เหนือยืนยันว่าไม่ได้เจตนาเอาหมาเข้าโบสถ์

ข่าวมาเตือนอย่างเงี้ยหรือมาพูดหรือมายี้อะไรอย่างเงี้ยก็พูดไปบอกว่าไม่ได้คิดจะเอาข้าวแต่เพียงแต่ว่าจะรอให้คนเนี่ยมารับ เดี๋ยว ก็พูดไป ได้ เออก็ นี่ไงล่ะ มารับ ก่อน แต่นางไม่ พูดไง นางไป
ไปถึงเรื่องราวของศาลเจ้าพ่อแบงก์กาโม่นะครับคือกลายเป็นกระแสดราม่าขึ้นมาอีกแล้วคุณผู้ชมครับเพราะว่าศาลเจ้าพ่อกาโม่เนี่ยเขาย้ายเข้าไปอยู่ในวัดแห่งหนึ่งก็คือวัดคลองบางไผ่นะตำบลสำนักท้อนอยู่ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเจ้าหน้าที่แขวงการทาง
จังหวัดระยองก็ได้มีการนำป้ายเตือนไปติดที่บริเวณถนนสุขุมวิท ให้ย้ายศาลเจ้าพ่อกาโม่เนี่ยออกไปในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา ก็เลยต้องย้ายอเปหิไปนะฮะ จ้ะ
ก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้วันที่สองนายชนละทิศนะครับหรือเบิร์ตสับปะเลอวัดแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นร่างทรงเขาอ้างว่าเขาเป็นร่างทรงของเจ้าพ่อกาโม
ได้รับแจ้ง จากทางวัดนะครับว่าขอให้ย้ายเจ้าพ่อกาโม่เนี่ยออกจากพื้นที่วัดซะไปกันใหญ่ละ
เนื่องจากมีประเด็นความวุ่นวายเกิดขึ้นโดยมีผู้ศรัทธาเจ้าพ่อกาโม่เข้ามาถามว่า
ทำไมถึงต้องย้ายเจ้าพ่อกาโม่มาอยู่ในวัด
ไม่กลัวเสื่อมเสียชื่อเสียงในการมาแสดงหาผลประโยชน์หรือไง
จึงทำให้นายชนละทิศนั้นต้องทำพิธีย้ายสารเจ้าพ่อกาโมอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อให้ผู้สัทธาเจ้าพ่อกาโม่เข้าไปกราบไหว้แล้วก็ขอพรได้ตามปกติ
ซึ่งในขณะนี้นะครับได้มีการย้ายเจ้าพ่อกาโม่นั้น
ไปอยู่ที่บริเวณซอยข้างวัดซึ่งอยู่ใกล้กับกำแพงวัด
เพื่อให้ทางวัดนั้นสบายใจ
แต่หลังจากนั้นนะครับช่วงประมาณสักบ่ายสองโมง
ขอโทษนะครับเมื่อวานนี้ช่วงกลางวันนะ
ก็ต้องทำการย้ายศาลอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชม
เพราะบริเวณพื้นที่ที่ย้ายออกมาอยู่นอกกำแพงวัดนั้น
เป็นพื้นที่ของทหารเรือ เขา เอา
หลายคนก็เลยมองว่า มันไม่เห้ มาะ สมที่จะย้ายศาลมาตั้งตรงจุดนั้น โถเอ ย
ก็เลยทำให้นายชนละทิศนั้นต้องย้ายสารเจ้าพ่อกาโม่
ไปไว้ที่บ้าน อยู่ติดกับกำแพงวัดคลองบางไผ่ในทันที
นี่นะฮะสุดท้ายแล้วก็ต้องไปอยู่ที่บ้านในในชลทิศนะครับ
ทางด้านในชาวลิศร่มรื่นครับเป็นกำนันตำบลสำนักท้อน
อยู่ที่จังหวัดระยองเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยครับ
บอกว่าฝ่ายปกครองอำเภอบ้านฉางรับแจ้งจากชาวบ้าน

พบว่ามีการย้ายสารมาไว้ที่วัดจริง
ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับพระครูภัยศาลสินวัฒน์
ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดนั้นได้แจ้งกับตนเองว่า
ไม่สะดวกให้ตั้งไว้ภายในวัด
จึงขอให้ผู้ที่นำสารมาไว้นั้นเอาออกจากวัดไปหน่อย
จากนั้นผู้ดูแลสารจึงนำสารไปตั้งไว้นอก
รั้วห่างจากวัดประมาณสามร้อยเมตรนะฮะ
แต่เนื่องจากเรื่องของการจราจรช่วงปิด
เพื่อเปิดเรียนของนักเรียนในโรงเรียนวัดคลองบางไผ่
ตนจึงสอบถามกับผู้ดูแลสารว่าเห็นสมควรไหม

ไปไว้ที่โค้งเขาแขกกิโลเมตรที่แปด
เขตตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบ

กี่ครั้งแล้วเนี่ย ศาลเจ้าพ่อกาโม่เนี่ยนะผมเคยสัมภาษณ์เขามาแล้ว

เขาบอกครั้งแรกคนนี้แหละ คนดูแลศาลเนี่ยที่บอกว่าเข้าทรง
คือไอ้สารเนี้ยสารเจ้าพ่อกาโม่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะ
เป็นสารแบบมีอยู่สามสารสารเล็ก

แล้วทหารก็เหมือนกับมาลื้อทิ้งใหม่
ก็มีชาวบ้านเนี่ยเอาปี๊บเนี่ยมาทำเป็นสารกับอันนี้

แบงค์กาโม่มาเสร็จปรากฏว่าไม่ใช่พี่
คือคนเนี่ยมาขอหวยแล้วดันถูก
พอถูกเนี่ยก็เลยไปจ้างไอ้เบิร์ตเนี่ยแหละ
คือชนละทิศเนี่ยแหละที่เป็นคนดูแลเนี่ย

เขาก็เลยเอาแบงค์กาโม่ไปปิดบนหลังคา

เป็นปี๊บนี่เป็นปี๊บอันนี้เป็นปี๊บ

เสร็จปุ๊บปรากฏว่ามันมีตาหนูคนหนึ่งนะฮะ
เขาแวะผ่านมาพอดีอยู่ราชบุรี

ถ้าเกิดว่าถูกเนี่ยเขาจะซื้อสารมาถวาย

จริงแต่พอกลับมาสารหายไป

มีรถคันหนึ่งพุ่งชนสารนี้แตกกระจาย
ก็เลยถามบอกอ้าวแล้วเจ้าพ่อเนี่ยไม่ปกป้องศาลเหรอ

หมื่นกว่าบาทนะฮะที่ถูกสามล้านมาตั้งสารไม้แล้วเขียนป้ายติดเลย
สารเจ้าพ่อแบงค์กาโม ติดไว้อย่างนั้นเลยนะฮะ
สักพักเดียวคนมายกสารหายไปเพราะเอาไปทิ้งน้ำ
แม่นไปหลายคนคิดว่าทหารเขายืนยันว่าไม่ใช่ทหารนะ

ไปมามีคนเอาสารมาตั้งให้ใหม่อีกสองสารเป็นสารเล็กก็สารทุกวันนี้แหละ
แต่อยู่ดีเนี่ยไอ้คนที่ยกสารอันใหญ่ไปหกหมื่นกว่าเนี่ย

แต่สารไม่ได้คืนแล้วนะอยู่ในน้ำ

มุยเงียบมากไม่มีฝนเลยนะ อ่า

แล้วสรุปตอนนี้อยู่ในเขตทหาร

ออกแล้วเอาออกแล้วเดี๋ยวต้องย้ายที่แล้ว
สารอะไรศักดิ์สิทธิ์ตรงไหน

เมื่อกี้นี้เขาเขียนปัญหาว่าคุณหนุ่ม

วินดี้ชื่อวินดี้นะครับ

ลองดูคุณผู้ชมลองเข้าไปหาดูกันนะ
เราจะได้รู้นะครับว่าพายุมันเข้าตรงไหน

แต่พอแต่พอหลังจากสามสี่ชั่วโมงผ่านไป

ชุมพรนั้นตอนแรกก็ไม่ได้จะเข้าชุมพรนะ ตอนแรกบอกว่าจะเข้าที่สงขลา
มันหักขึ้นไปขึ้นชุมพรอันนี้ก็เหมือนกันคือต้องดูแน่ๆว่าจะขึ้นปะทะตรงไหนกันแน่นะครับ
เดี๋ยวดูกันเรื่อยแล้วกันนะฮะรอทางการเขาประกาศแล้วกันเอาง่ายดีกว่า
ทางการประกาศนี้ชัดเจนที่สุด นะ เอ้า หนักใจเหมือนกันนะ
ไปที่เรื่องของคุณแมทนะคุณม้าเชิญครับฉินชื่อมอม้าเหมือนกัน

ต้องเป็นพี่เพราะผมก็เรื่องนี้หนุ่มจะไม่ยุ่ง
แล้วถ้าฉันยุ่งแล้วเป็นไรไหม

คนอย่างพี่ไม่ตายง่ายหรอกอย่างนั้นทรมานเจ็ดวัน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
เป็นแล้วเพราะว่าอะไรมันเป็นภาพของ น้องแมทเนี่ยนะคะนั่งตัก
สงกรานต์กันเลยทีเดียวนะคะใน สถานที่แห่งหนึ่งที่มีคนเข้าไปที่หลุด
อบถ่ายมาที่เขาใหญ่เนี่ยก็คงช่วงที่ฉันไปอยู่ตรงนั้นพอดี
แต่ฉันไม่ได้อยู่ในที่อโคจรภาพนี้นะคะคุณผู้ชมนะหลัง
จากนั้นเนี่ยก็โอ้โหมีการแบบรุมวิพากษ์วิจารณ์กันแบบสุริสุด
เป็นเพจข่าวเออเป็นเพจข่าวคนก็เลยลงไปแบบว่ากระหน่ำแบบว่าแบบว่าเข้ามาด่า
เข้ามาออกความเห็นวิจารณ์ต่างนานาไปไปนู่นนี่นั่นต่างเด็ด
ไปกว่านั้น พูดมากกันนักใช่ไหม น้องแมทเขาก็เลย เกิดอะไรขึ้น
ลงรูปคู่ชัดไปเลยทีเดียวรูปนี้ ลงเองเลยรูปนี้มีอะไรไหม ลงเอง
แล้วก็แล้วก็เขียนไปด้วยบอกว่าขอลงเองบ้างจะได้ไม่ต้อง
ขนาดนี้ค่ะ ต่อไปนี่นะคะ ถ้าอยากที่จะได้รูปของแมทแล้วก็
พี่สงกรานต์เอาไว้ไว้ลงอะ มาถ่ายได้เลยนะคะ เราทำอะไรคะ
ทานอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อะไรยังไงแบบไหนที่ไหนเราใช้ชีวิต
กันตามปกติค่ะไม่ได้มีอะไรหลบซ่อน ไม่มีอะไร ปิดบัง เหรอ อ๋อเหรอ เขาไม่ได้ ขนาดนั้นมั้งพี่ไม่ได้ขนาดนั้นมั้งพี่ ถ้าพี่
จะแรงขนาดนี้พี่ไปปฏิบัติธรรมที่ไหนมา อ้าวแล้วก็ให้มันมีรส
ชาตินึกออกไหม แล้วเขาเขียนต่ออีกด้วย พวก เกินเบอร์ไปมาก
เราเนี่ยต่างเดินหน้าใช้ชีวิตของตัวเอง เพื่อหวังให้ครอบครัว
แล้วกอดตัวเราเอาอย่างนี้ไหม ไม่มี ความพอดีอยู่ตรงไหน ไม่มีค่ะมานี่
หมายถึงพี่ม้านะคะแล้วไงแล้วไง พวกเราเนี่ยนะคะต่างก็เดินหน้าใช้ชีวิต
ของตัวเองเพื่อที่จะหวังให้ครอบครัวแล้วก็ตัวเราเนี่ยประสบความ
สำเร็จได้อย่างที่ตั้งเป้าหมายไว้นางพูดไว้อย่างนี้นะ แล้ว
พวกคุณมีเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนตัวคุณเองแล้วก็ครอบครัวที่
รักของคุณหรือยังคะ สวัสดีปีใหม่นะคะอีกครั้งหนึ่งอัน
นี่เขาก็หมายความว่าอย่าเสือกอะ ไม่ใช่ค่ะ
เข้าวัดมาแล้วครับพี่ออกมาจากวัดนะครับ พี่ก็ต้องระวัง ต้องเจริญสติแล้ว อันนี้

ทางใครทางมันเนาะอย่างนี้เป็นต้นก็แน่นอนนะคะหลังจากที่มีภาพ
นี่นะคะลงคู่พร้อมกับคำคมเจ็บๆ โดนถล่มโดนถล่ม ก็พอหลังจากที่
คุณแมทนะครับลงรูปนี้ขึ้นมา นะครับก็ปรากฏว่า ตอนตีสอง
ส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยกับการที่คุณแมทลงแบบนี้ เอ่อ ใช่
บางครั้งบางคนเขาก็บอกว่า ไม่ควรทำแบบนี้
เพราะว่ามันเป็นวันเกิดของลูกของคุณสงกราน
รู้สึกคิดยังไงถึงมาลงแบบนั้นบางคนก็จะบอกว่าเอ่อ
คิดเนี่ยนะฮะในมุมกลับกันเนี่ยเป็นทุกอย่างให้เธอ
แม่ใส่ชุดเนี่ยนะอันนี้คือคุณแอฟก็ลง

แอปกับลูกกำลังติดลูกโป่งกันอยู่วันเกิดลูก
อีกมุมหนึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับ
อันนี้ผมขออนุญาตไม่พูดแล้วกันคิดเอาเอง
ตอนนี้ของคุณแมทก็คนเข้ามากดไลค์ก็สามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีบางคนเขาก็จะมีการมาพูดนะครับ

เขาพูดในคอมเมนต์เนี่ยบอกว่า
ทำอะไรเนี่ยรักกันได้แต่คิดถึงลูกของเขาบ้าง
นะฮะเพราะว่าเด็กเนี่ยถ้าจะมองแบบนี้เนี่ยเด็กจะรู้สึกยังไง
พ่อแม่ของเพื่อนลูกจะทำยังไง
ลูกโตขึ้นไปจะมองแบบไหนอะไรอย่างนี้นะครับ
ตอนนี้คนเข้าไปเม้นต์ในภาพนี้นะคะ ล่าสุดนี้คือ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เม้นต์

อันนี้ทางหนูก็ไม่สามารถจะก้าวล่วงได้
คืออย่างนี้คือบางคนเท่าที่ผมเข้าไปอ่านนะ
อันนี้ผมไม่ได้ผมเป็นกลางจริงนะ
คือที่อ่านเนี่ยคือบางคนเขาก็บอกว่า
เขาเนี่ยที่พูดถึงคือทางคุณแมทเคยมาบอกว่า
กำลังเหมือนกับ ดูศึกษา ดูใจ ศึกษากัน
ก็ศึกษาเปิดโอกาสแต่ที่ภาพที่เห็นมันคือนั่งตัก
คำว่าศึกษาแล้วไปนั่งตักเนี่ยมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งไปแล้ว
มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณแมทเคยพูดเขาก็เลยเหมือนกับ
เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เขาก็เลยมีการเข้าไปต่อว่าต่อขาน
เขาว่ากันอย่างนั้น คุณไม้ก็ตอบโต้แบบนี้
ก็บอกว่าที่เอารูป แบบนี้ ก็เลยก็เลยแรงก็เลยแรงแรงกันใหญ่ตอนนี้
เพราะว่าเพจข่าวหลายอันก็ดึงไปลง

มาอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เงียบไว้เนอะ
แล้วก็ไม่ต้องแบบว่าไปแบบว่าต่อต้านนะที่เอารูปคู่

เข้าไปข้างในอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นบ้านอย่างนี้

นะฮะก็จะอร่อยมากยิ่งขึ้นก็เพราะรูปนี้แหละ

นะเอ้าช่วงหน้าอ้ำฉลองปีใหม่

แต่ปีนี้ไปเดี่ยวไปคู่คู่เดียวก็เหมือนกับจะจริงจังหรือเปล่า

เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา อ้ำเขาจะมีผู้ชาย ไม่เห็นเป็นไรเลย ใช่เขาไปกับไฮโซพก
บอกเลยจะอ่านข่าวอ้ำผมยังหาข่าวอ้ำไม่เจอเนี่ยตอนนี้
อยู่นี่ ก็ไม่สนใจอะมัวแต่ดูอะไรก็ไม่รู้
ไม่ พี่ไม่ได้ศึกษามาเรื่องนี้
จะใช่คนนี้ที่หมอดูทักอ้ำไม่เหงาฉลองปีใหม่
คู่ไฮโซโพกโรแมนติกวาบหวาม

ไม่ใช่ว่าหวานเขาบอกโรแมนติกมาก
ว่าหวานไม่พูดเอง เออหอมพูดเอง
หลังจากที่มีการประกาศความสนิทนะครับ
ด้วยการจัดปาร์ตี้วันเกิดให้กับซุปตาตัวแม่อย่างอ้ำพัชราภานะครับ
พร้อมทั้งอวดซีนโรแมนติกร้องเพลงรักต่อหน้าเพื่อน

เพื่อมอบให้เป็นของขวัญสุดเซอร์ไพรส์นะครับ
จนใครหลายคนต่างฟันทงว่า
ไฮโซพกประธานวงเนี่ยแหละ
คือว่าที่หวานใจอย่างแน่นอนครับ

ล่าสุดทั้งคู่ได้ออกมาตอกย้ำ
เตตัสหัวใจที่หลายคนสงสัยอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งทำเอาบรรดาสายสืบโซเชียลนั้น
ใจสั่นระรัวลิก

ซึ่งเป็นสถานที่เดียวกันแบบเป๊ะ

จะอยู่เข้าดาวฉลองกับแก๊งเพื่อนซี

คุยกับเพื่อนที่ฉลองปีใหม่อยู่ในกรุงเทพ

คิดถึงเจอกันใหม่ปีหน้านะ

งานนี้นะครับถึงแม้ว่าใช่ภูเก็ต

แต่จากหลักฐานต่างที่ชาวเน็ตนำมาประติดประต่อ
ก็พอจะช่วยให้แฟนคลับนั้นฟินกันได้เบาเหมือนกัน
แบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าหมอดูทักว่าปีนี้

แล้วก็เปิดตัวหวานใจตัวจริงสักที
ซึ่งหนุ่มคนนั้นจะใช่ไฮโซโพกหรือเปล่า

เพราะคุณอ้ำแกจะไม่ค่อยออกมา

มันจะใกล้ฝั่งแล้วเนอะ

มกราอาจจะเห็นภาพต่างประเทศสักที่หนึ่ง

เจ็บเหลือเกินมันก็เลยถ่ายรูปนี้มา ถ่ายรูปที่เขาสัก
โฟกัสอยู่ที่รอยสักหรือไม่ ช่วยโฟกัสที่ที่สักนะ มันรอยสักหรือหัวหนู
ช่วยโฟกัสที่ศักดิ์หน่อยนะ

แต่เขาเขียนมาบอกเจ็บเหลือเกิน

ไม่ทราบที่ขาดูที่ขา
คุณดูอะไรคุณหนุ่ม ผมดูที่ขาไง
ผมอยากรู้ว่า ดูที่ขาไม่ใช่ที่ พญาราชสีห์หรือว่าเป็นหัวหนู นี่ก่อนอื่นนะ ต้องขอบคุณ
เขาเป็นแฟนคลับนะ ข่าวใส่

ก็ยังไงสำหรับพี่น้องชาวใต้
นะครับยังไงก็ลองดูกันดีนะครับ

เตรียมตัวก่อนมันยังมาไม่ถึงตอนนี้
แล้วก็ไม่ต้องตกใจต้องมีสตินะครับคุณผู้ชมครับ

ก็ต้องไปอยู่ตรงนั้นนะอย่าพยายามดื้อ
บ้านทุกคนรักครับแต่ชีวิตคุณก็สำคัญเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นอย่าห่วงอะไรเอาตัวเองก่อน นะฮะ

เป็นกำลังใจจริงด้วยความปรารถนาดีจากข่าวใส่ไข่จริงนะครับ